ส่งไม้ต่อแบบมาแรงจริงนะคะ
คือหลายช็อตชาวเน็ตเขาตัดกันมาฉับเลยนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นช็อตชูนิ้วกลาง
กลางใส่รุ่นพี่รวมไปถึงไม่มีมารยาทแย่งไมค์พิธีกรอันนี้ที่เขาแชร์กันนะคุณ
พิธีกรก็กันกันตะถาวรเป็นไงล่ะโดนแย่งไมค์ไปหน้าเวอนิดนึงแต่ก็ยังตบมุกไปว่าเฮ้ยไมค์หายนะฮะ
ซึ่งก็ตอนนี้เช็คมาในอินสตราแกรมของครอบครัวยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดนะคะ
มีเพียงลุงโจค่ะพี่โจนูโวก็มีการโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวให้กำลังใจหลานแหละบอกว่าทำดีที่สุดแล้วนะคะ
ยุติการชกเร็วไปนิดนึงนะคะคือเขาต้องบอกอย่างนี้คือกรรมการเนี่ยดูแล้วแหละอาจจะดูทรงว่าน้องเจ้าขุนอาจจะดูท่าจะไม่ไหว
ถ้าปล่อยหนักกว่านี้ก็เลยต้องตัดสินให้การตัดสินจบไปเรียบร้อยแล้วก็แพ้ไปในที่สุดนั่นเองนะคะ
แล้วก็เย็นนี้เดี๋ยวห้ามพลาดนะกับบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้กันกันตะถาวรค่ะ
พิธีกรชื่อดังคนนี้จะออกงานอีเวนต์พอดีเดี๋ยวคงได้ฟังสัมภาษณ์แหละถึงเหตุการณ์แล้วก็กรณีดราม่าทั้งหมด
รอติดตามแล้วกันประมาณห้าโมงสี่สิบนะจ๊ะดูซิว่ากันรู้สึกอะไรหรือเปล่ากับเรื่องนี้ที่โดนแย่งไมค์แล้วแบบเหวอจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังกันแล้วกัน